ขอเซลฟี่ได้ไหมคะ

ยังไม่มีรูปนี้เลยค่ะยังไม่มีรูปนี้เลย อ่าโอเค โอเคค่ะ